วันนี้มีพรรคการเมืองที่เปิดเวทีปราศัยหลายพรรคนะคะพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีการเปิดคลิป
พลเอกประยุทธ์จันโอชา อ้อนขอคะแนนเสียงนะคะ ที่ทุ่งครุให้ก้าวไปด้วยกัน
แต่ก็บอกว่าต้องขอเวลานิดนึง ส่วนภูมิใจไทยที่จังหวัดนครราชสีมาอยู่ดี
มันพังอะกำลังปลาใสกันอยู่เลย

แต่ว่ายังโชคดีมากไม่มีใครเป็นอะไรจากเหตุการณ์นี้นะคะ
เอาไปดูภาพเหตุการณ์นะคะ

ไม่เป็นไรครับ ลมแรง แต่จะไม่สู้แรงพลังใจของพวกเราถูกไหมครับพี่น้องครับ
โห ยกนิ้วให้คุณศักดิ์สยามคือแก้ปัญหา สถานการณ์เฉพาะหน้าทันท่วงทีมาก ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันคลืนมาข้างหน้านี่คงแตกกระเจิง เพราะว่านั่งกันอยู่เต็มเลย
คือถ้าลงก็ลงโดนหัวของผู้สมัครกับผู้ช่วยผู้สมัครเนี่ยนะคะ
นี่แหละนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพักเขาปลาใสกันอยู่เลย
อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมาจู่ป้ายเวทีซึ่งเป็นโครงเหล็กโค้น
แล้วก็พังลงไปเลยท่ามกลางความตื่นตกใจของคนที่เข้าร่วมฟังปลาใสนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักก็กล่าวปราศัยหลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย
แล้วก็ยังสวมพวงมาลัยดอกไม้ห้อยด้วยห่อหมี่โคราชนี่เอาใจคนโคราช
เขายืนยันบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บใดนะ
รถยนต์ก็ไม่ได้รับความเสียหายเพราะว่ามีคานค้ำยันพอดี
นี่รถยนต์จอดอยู่หลังเวทีไงมันมีคานกันอยู่ก็เลยไม่ได้รับความเสียหาย
เขาบอกว่านี่แหละเหตุการณ์นี้เห็นไหมมีรถจอดอยู่ก็ยังไม่พัง
แสดงว่ากระแสพักภูมิใจไทยมาแรงจริงแรงจนเวทีพัง
คิดบวกในภาวะ วิกฤตเลยนะ คิด บวก ส่วนรถสามคันก็จะมีรถตู้สีบรอนซ์เงินทะเบียน
นหนูขอไข่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งนครราชศรีมา
รถยนต์สีขาวป้ายแดงทะเบียนนเนแปดสองสี่สองกรุงเทพมหานคร
และรถตู้สีดำทะเบียนฮนฮูกยยักษ์สี่เก้าเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร
เป็นรถของนายศักดิ์สยามเองนี่แหละค่ะ
อ่า บอก ทะเบียนกันด้วยนะ ส่วน เออ ก็บอกหน่อยเผื่อใครจะเห็นว่าอุ๊ยรอดนะรอดนะ อ่า เออ
พลังประชารัฐค่ะก็เปิดเวทีปราศัยใหญ่ย่านทุ่งครุกรุงเทพมหานคร
และนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่มีการเปิดคลิปพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอ้อนประชาชนรักแล้วรอหน่อย
ขอให้เชื่อมั่นและร่วมก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันด้วยความเข้าใจ
แม้ว่าหลายอย่างต้องใช้เวลาค่ะ
หลายอย่างต้องเพิ่มขึ้น แต่ต้องช่วยกันนะครับ ด้วยสองมือ หกสิบแปด ล้านหัว
ขอทุกคนเชื่อมั่น

วันนี้ไม่ใช่ไปหวังข้างหน้าอย่างเดียว แล้วมันต้องต่อยอดจากอดีตที่เราทำมาแล้ว

ส่วนนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักประชาธิปัตย์พร้อมแกนนำพักก็ลงพื้นที่ไปที่ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ช่วงหนึ่งที่ปราศัยบนเวทีนะคะก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้แบ่งออกเป็นสามขั้วชัดเจน
ก็คือประชาธิปัตย์เพื่อไทยพลังประชารัฐ
ที่ออกนโยบายที่ตัวเองไม่เคยปฏิบัติมา ห้า ปีด้วยนะคะ
ช่วงเช้าระหว่างที่นายอภิษฎลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครหาเสียงที่ตลาดบางแค
ปรากฏว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปเจอกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง นี่ ชู ป้ายเลยข้อความว่าไม่ต้อนรับพรรคการเมือง อืม มาถือป้าย แบบเนี้ย
ที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ ซึ่งนายชาวมีขวดรองโฆษกพรรคก็บอกว่าสุภาพสตรีที่มาถือป้ายประท้วงเป็นพี่สาวภรรยา
ของนายโกวิทธารณาอดีตสสที่ไม่พอใจที่ทางพรรคไม่ยอมส่งนายโกวิท
ลงสมัครสอสอปาร์ตี้ลิสต์อ่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่านะ
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ที่เดินสายหาเสียงอยู่ที่ศรีสะเกษและสุรินทร์ก็เน้นย้ำว่าพรรคเพื่อไทยจะแข่งกับตัวเองให้ได้มากที่สุด
เพราะครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่ไม่เป็นธรรมตั้งแต่ต้น
เขียนกติกาเอารัฐเอาเปรียบโดยคอสชโดยเฉพาะเรื่องของสวสองร้อยห้าสิบคน
ซึ่งพักเพื่อไทยจะต้องทำงานอย่างเต็มที่
ดังนั้นถ้าอยากให้พรรคเพื่อไทยไปทำงานต้องเลือกให้คะแนนท่วมสวสองร้อยห้าสิบคนด้วย
ลงไปที่สุรินทร์เนี่ยก็ปราศัยหาเสียงเรื่องนโยบายประกันราคาข้าวประกันราคายางมันสำปะหลัง
แล้วก็ขอคะแนนจากชาวสุรินทร์ด้วยนะ
ส่วนทางด้านคุณนัทธวุฒิสายเกลือสมาชิกกลุ่มก้าวต่อไปเพื่อประชาธิปไตยค่ะ
คุณนัทธวุฒิเนี่ยนำเอกสารที่อ้างว่าเป็นหนังสือสั่งการลงวันที่ สิบสาม มีนาคม
ซึ่งออกโดยจังหวัดแพร่ถึงในอำเภอทุกอำเภอของจังหวัดแพร่
โพสต์ในเฟซบุ๊กซึ่งหนังสือดังกล่าวมีสาระสำคัญก็คือ
ให้จัดเตรียมคนมาต้อนรับและฟังการปราศัยของพักการเมืองพักหนึ่ง
พร้อมระบุว่านี่คืออีกแบบหนึ่งของการเอาเปรียบหรือไม่
เพราะเป็นแคนดิเดตนายกของพักการเมืองแล้วเดินสายโดยงบหลวง
ใช้กลไกของรัฐจัดการคนนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะคะ
ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่างวดเข้ามาเต็มที
ทีนี้ช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ยังมีเวลานะคุณ